เลยนะคะเห็นแบบนี้ทานไปเต็มที่จนอิ่มแล้ว
เรามีพละกำลังเราก็ไปเที่ยวกันสิคะคุณค่ะ ดีครับ
มีที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งที่จะแนะนำนะคะ

โอ้โห มันสวยงามมาก

เป็นสีธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นมาเองคุณ เหรอครับ
เขาเรียกกันว่าเป็นสระมรกฏเลยนะคะ
เป็นที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ จะว่าอย่างนั้นก็ได้ ค่ะ

แต่ตอนนี้ก็เริ่มมีคนสนใจเข้าไปดูกันแล้วค่ะ
จริงในอดีตนะคะที่ตรงนี้มันเป็นบ่อลูกรังลกร้าง
อยู่ติดกับวัดป่าคำม่วงบ้านสะดาวตำบลตาดทอง
มีผู้รับเหมาเข้ามาตักเอาหน้าดินแล้วก็เห็นลูกรังเนี่ยไปทำถนน
พื้นที่นี้มันเป็นหลุมเป็นบ่อลึกกว่าสิบเมตรอะค่ะ
เป็นพื้นที่กว้างกว่าสิบไร่ด้วย
แล้วมันก็ไม่มีใครมาทำอะไรปล่อยให้รกร้างทิ้งอยู่แบบนั้นค่ะ
จนปัจจุบันเนี่ยค่ะการเวลาผ่านไปก็เลยมีน้ำมาขัง
กลายเป็นสระมรกฏสีเขียวสดใสแบบนี้

เขียวจริงเขียวอย่างชัดเจนเลยนะคะ
เพราะว่าพื้นด้านล่างเนี่ยนะคะเป็นหิน
ดูแล้วแบบโอ้โหนี่สวยงามจริงนะคะ
ชาวบ้านบอกด้วยว่าระดับน้ำบางจุดนี้ค่อนข้างลึกนะ
แต่ก็ไม่ได้มีการสำรวจอย่างเป็นทางการแบบละเอียดทุกจุดนะคะ
เพราะฉะนั้นก็ไม่แนะนำให้ลงไปเล่น
ได้เพียงแค่ถ่ายรูปสวยๆเซลฟี่เบาๆเก็บไว้เป็นที่ระลึกก็พอ
แล้วก็ยังไม่ได้มีการเปิดอย่างเป็นทางการอย่างที่บอกไป
เพราะฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยอันนี้ก็ต้องดูแลตัวเองเป็นการเบื้องต้นก่อนนะคะ
ทำให้ปัจจุบันนี้มีช่างภาพอิสระหลายคนทั้งมืออาชีพมือสมัครเล่น
แวะเวียนไปถ่ายภาพธรรมชาติบริเวณนี้
แล้วก็โพสต์ลงโซเชียลมีเดียกลายเป็นที่ล่ำลือของคนทั่วไปมากมาย

ว่างค่ะ น้องใบตองนะครับโดดลงไปเลยครับ
ให้โดดจากตรงไหนคะ โดดจากโดรนนี่เหรอ?

เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่แห่งใหม่ที่น่าไปถ่ายรูปนะคะ
ใครอยากไปค่ะเดินทางไปได้นะคะ
ออกจากตัวเมืองยโสธรมุ่งหน้าไปทางอำนาจอะค่ะพอไปถึงบ้านสะเดาตำบลตาดทองก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปตามเส้นทางของวัดป่าคำม่วง
อะมันถึงพอดีอะ อ๋อ อ๋อ ไม่เลย ถึงพอดีตรงนี้เลย เลยเลยอีกแล้ว สรุปเราไม่ใช้คำว่าเลยดีกว่าเนาะ ไม่ไม่เอาไม่เอา
ดิฉันเข้าใจอะไรง่ายมากดิฉันก็คิดแทนว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่เข้าใจล่ะ
เข้าใจหัวอกคุณผู้ชมดี ใช่ เออเป็นคนแบบนี้